บอกว่าถูกแฟนสาวของนายจ้าง

โอ้แม่บอกว่าลูกเคยแอบโทรมาบอกอยากกลับบ้านแต่กลับไม่ได้

เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมไปดูหน่อยเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งค่ะ

คือตำรวจเขาไปรับแจ้งตอนสักประมาณตีสาม สามสิบกันยายนที่ผ่านมานี่แหละ
ไปตรวจสอบก็ไปเจอร่างของผู้เสียชีวิตชื่อนายณัฐพัฒน์ทองสุขอายุ สิบเก้า

คนก่อเหตุเป็นผู้หญิงอายุยังน้อยอยู่เหมือนกันค่ะยี่สิบสามปีเอง

คือเขาทำงานให้กับบ้านหลังนี้ตัวคนเสียชีวิตนะคะ
คือหญิงรายนี้เนี่ยก็ยืนรอให้การกับตำรวจ
แล้วบอกว่า ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา
มีปากเสียงกับนายนัทพัฒน์คนตาย
ขายของด้วยกันแล้วเอาไม้เบสบอลตีไปหลายครั้งก่อนแยกย้ายกันไป
กันยายนเรียกนายนัทพัฒน์ไปกินข้าว
แต่อีกฝ่ายไม่ไปจนกระทั่งกลางดึก
ตีสองถึงตีสามมาปลุกค่ะ

แต่สุดท้ายเห็นบอกว่านายณัฐพัฒน์เสียชีวิตแล้ว
ทีนี้ คุณผู้ชมไปดูต่อนะคะ
เรื่องของนายนัทพัฒน์ก็ทีมข่าวนะคะ
ขับเข้ามาคาดว่าจะไปตามตำรวจมาช่วยตรวจสอบนะ
กางเกงขาสั้นสีขาว นี่นะฮะ อืมนี่วิ่งมาแล้วค่ะ
ส่วนรถเก๋งก็จอดไว้ก่อนจะถึงตัวบ้านนะครับ

ตำรวจก็ขับกระบะสายตรวจมาจอดหน้าบ้าน
โดยมีผู้ก่อเหตุเนี่ยพาตำรวจหลายนายนะฮะไปตรวจสอบในบ้าน
นะครับอืมอืมอ่าทีนี้คุณผู้ชมคะอันนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะ
แต่เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยค่ะที่งานศพของนายณัฐพัฒน์นะคะ
ญาติและครอบครัวเองก็นำศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดบ้านโพค่ะ
ที่จังหวัดฉะเชิงเศร้าคุยกับทางด้านของแม่ของคนตาย
เล่าแบบนี้บอกว่าลูกชายเนี่ยเรียนไม่จบมสามหรอกนะ
แต่ว่าก็ขยันพยายามหาเงินเพื่อที่จะไปเรียนกรสน.

ลูกเนี่ยไปอยู่ในอำเภอเมืองกับคนรู้จักนะคะ
ทุกวันลูกจะใส่ชุดหมีไปเดินขายนมเปรี้ยวเป็นคนขยัน
ตามสี่แยกไฟแดงดอนศรีนนท์แล้วก็ตามหมู่บ้านต่างๆ
ค่าจ้างที่ลูกได้เนี่ยได้ค่าจ้างวันละสามร้อยบาทนะ
แม่บอกไม่เคยรู้หรอกว่าที่ผ่านมาลูกมีความเป็นอยู่อย่างไร
วันก่อนเห็นลูกเนี่ยแอบใช้มือถือของคนอื่นโทรมาหา
แล้วบอกแบบนี้บอกว่าแม่หนูอยากกลับบ้านครับแม่
หนูเหนื่อยหนูไม่ไหวแล้วแต่เขาไม่ยอมให้กลับ
และเฝ้าดูอยู่ตลอดแม่เล่าแบบนี้นะ
แล้วแม่บอกว่าพอลูกพูดเสร็จแล้วสายโทรศัพท์ตัดไป
จากนั้นไม่ได้คุยอีกเลยมารู้อีกที
ตอนที่ตำรวจโทรมาแล้วบอกว่าลูกตายแล้ว
อยากจะถามแค่ว่าทำไมต้องฆ่าลูกแม่ด้วย
ส่วนผลการชนสูตรจากนิติเวชนะคะระบุไว้แบบนี้ค่ะว่า
ศีรษะของคนตายถูกของแข็งกระแทก
แล้วมีภาวะปอดติดเชื้อด้วย
แต่สภาพลูกชายเนี่ยแม่บอกกรามหักดั้งหักแขนหัก
แผลเนี่ยทั่วตัวไปหมดใบหน้าก็ฟกช้ำ
แม่บอกว่าไม่เชื่อนะคำพูดของคนก่อเหตุ
ที่บอกใช้ไม้เบสบอลตีแค่หัวของลูกเพียงอย่างเดียวค่ะ
แม่มาเห็นจริงมันไม่ใช่แบบนั้น
น้องบอบช้ำมากกว่าที่จะใช้ไม้เบสบอลตี
น้องมีแผลตามตัวตามร่างกาย
ฟันน้องหักปากน้องเบี้ยวแขนน้องหักขาน้องหัก
มือผิดรูปแขนผิดรูปตาเขียว

ซึ่ง มันเป็นไปไม่ได้ที่จะโดนไม้เบสบอลอย่างเดียว
คือแม่แค่อยากจะรู้ว่า น้องทำผิดอะไรร้ายแรงขนาดนั้น
ทำไมต้องทำร้ายน้องขนาดนี้
แล้วแม่ก็ไม่เชื่อหรอกว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ทำ
ทำไมต้องทำกันถึงตายด้วยทำไมไม่พูดกันดีดี

แม่ก็ไม่เชื่อนะคะว่าลูกจะโดนแค่ไม้เบสบอลตีหัวอย่างเดียว
แม่บอกนะแม่เท่าที่แม่รู้มา
แม่รู้ว่ากลุ่มคนที่เป็นนายจ้างของลูก
เป็นคนมีอิทธิพลในพื้นที่ค่ะ
แล้วเคยขู่ลูกชายของแม่ด้วยว่าถ้าเกิดว่าคิดหนีกลับบ้านนะ
เดี๋ยวจะทำให้คนในครอบครัวนั่นแหละเดือดร้อน
นี่อาจจะเป็นสาเหตุนะคะที่ทำให้น้องณัฐพัฒน์เนี่ย
คือยอมทนให้เขากดขี่เพราะกลัวคนที่บ้านจะเป็นอันตราย

อยากจะให้วิญญาณของลูกไปหลอกหลอนคนที่ทำร้าย
ให้มายอมรับผิดกับผลกรรมที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ
ไปทีมข่าวของเรานะคะเดินทางไปที่บ้านหลังเกิดเหตุค่ะ
อยู่ในที่หมู่บ้านสากรมั่นคงบ่อบัว
ไปดูกันหน่อยตรงนี้ที่เกิดเหตุตรงนี้คุณผู้ชมเป็นว่านปูน

ตัวบ้านยกสูงค่ะด้านข้างก็มีห้องนะที่เขาต่อเติมออกมา
แล้วห้องตรงนั้นแหละเป็นจุดที่พบศพค่ะของน้อง
ซึ่งก็คือน้องนัทพัฒน์นั่นแหละค่ะอายุสิบเก้าปีนอนเสียชีวิตอยู่
ตอนนี้บ้านเนี่ยถูกปิดเงียบนะตอนที่ผู้สื่อข่าวเราไปเนี่ยไม่มีใครอยู่แล้วค่ะ
ไปลองถามพูดคุยกับชาวบ้านแถวนั้นเขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่า
บ้านหลังเนี้ยหลังเกิดเหตุเนี่ยหลังที่เกิดเหตุเนี่ยเหมือนเขาเพิ่งจะย้ายมาอยู่กันได้ประมาณแค่สามเดือน
ที่ผ่านมาก็เคยเห็นน้องณัฐพัฒน์บ่อยนะคนตายอะเขาจะมาเดินขายนมเปรี้ยวอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ
แต่จะสังเกตระยะหลังๆว่าตามร่างกายน้องมีร่องรอยฟกช้ำดำเขียวเต็มไปหมด
ล่าสุดเลยคือเห็นน้องเขามีรอยปูดอยู่ที่ลูกตาด้านขวาเลยนะ
ทีนี้ก็ลองไปถามผู้หญิงคนนึงค่ะอยู่ในบ้านเดียวกับน้องด้วยนะคะบอกว่า
น้องเขาอ้างแบบนี้นะแต่คนตายคุณผู้ชมเสียชีวิตไปแล้วก็พูดอะไรไม่ได้นะคะ
คนนี้เนี่ยเขาให้ข้อมูลนะกับทีมข่าวเราว่าน้องนัทพัฒน์เนี่ยมีนิสัยขี้ขโมย
ขโมยเงินไปแปดหมื่นบาทและจะขายของโก่งราคา
เอาเงินส่วนต่างเนี่ยไปเข้ากระเป๋าตัวเองก็เลยมีการสั่งสอนกัน
เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้แต่ว่าเขาอ้างแบบนี้
แล้วก็แต่ว่าเขาบอกว่าเท่าที่เห็นคนแบบนี้เนี่ยคือเห็นเป็นคนดีพูดจาเพราะ
อันนี้ชาวบ้านก็บอกแบบนี้นะคะลองฟังเสียงชาวบ้านค่ะ
หนูเห็นอยู่ครั้งเดียวคือตาปูดตาเขียว
แต่ผู้ตีผู้ซ้อมหนูถามว่าไปทำอะไรมา
มือถึงเจ็บเขาบอกตีไอ้เด็กคนส่งนมเปรี้ยว
ถามว่าตีเขาเพื่ออะไรตีเขาเพราะอะไร
เขาบอกว่าขโมยเงินและงัดห้อง
ลักษณะเด็กคนนี้แล้วเขาจะเป็นนิสัยดี
แต่นิสัยลึกพูดจาดีพูดจาเพาะ
แต่นิสัยลึกเลยเราไม่ได้คุกคี
เราก็ไม่สามารถที่จะไปรู้ลึกของข้างในของเขาได้
ชาวบ้านให้ข้อมูลแบบนี้คุณผู้ชมและยังบอกกันอีกด้วยนะครับ
บอกว่าคือบาดแผลตามตัวของน้องนัทพัฒน์เนี่ยคนตายเนี่ย
เห็นหูที่ใบหน้านี่ก็รอยช้ำก็เยอะนะ
ตรงบริเวณลูกตาตามแขนก็เหมือนถูกตี

เหมือนกับลักษณะเป็นรอยรอยแบบไม้เรียวฟาดอะค่ะ
แล้วน้องเนี่ยร่างกายค่อนข้างผอมแห้ง

ถ้าผมไม่ได้ยอดเดี๋ยวผมจะแย่
ก็ไม่รู้หรอกตอนที่น้องพูดน้องแย่ยังไง

ซึ่งถูกระบุว่าเป็นแฟนของนายจ้างนี่แหละ

ว่ามีคนอื่นร่วมกระทำความผิดด้วยหรือไม่ค่ะ